เก่งแต่กับเด็กผู้หญิงและคนชราที่ได้เกริ่นไปช่วงที่แล้ว
จะพามาดูรายละเอียดกันนะคะสองผู้ชายอ้วนผอมเนี่ย
เขาอ้างว่าลุงคนนี้ไปเฉียวกระจกรถเก่งของเขา
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฉียวกระจกรถก็เลยเรียกค่าเสียหายคุณลุง
ทีนี้พอลุงไม่มีให้นะคะสุดท้ายทำร้ายร่างกายทั้งเตะทั้งต่อยแบบที่เห็น
หลายคนเห็นคลิปบอกว่าแค่เรื่องเฉียวชนกันเนี่ยคุยกันดีก็ได้

คือเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดง
โรงพยาบาลสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
แล้วก็เพจดังเจ๊ม้อยวีพลัสก็นำมาโพสต์เอาไว้

ลุงขี่รถจักรยานยนต์มาติดไฟแดงที่หน้าโรงพยาบาล
และรถจักรยานยนต์ของลุงก็ไปเฉียวกระจกรถเก๋ง
แต่ก็ไม่ถึงกับแตกไม่หักด้วย
แต่คนขับรถเก่งลงมาค่ะเรียกค่าเสียหายไป สองพัน บาท
ลุงบอกว่าลุงมีแค่พันเดียวได้ไหม

ลุงก็เลยตัดบทก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เรียกตำรวจมา
ทีนี้พอลุงเตรียมกดโทรศัพท์จะแจ้งตำรวจนะคะ

แล้วก็ทำร้ายเลยค่ะทั้งตบทั้งต่อยทั้งถีบ
พอลุงลุกขึ้นตั้งตัวได้มีจังหวะหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นนะคะ
ลุงวิ่งกลับไปหยิบอาวุธใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค
เอามาไล่ทุบกระจกรถของคนร้าย
ซึ่งจังหวะนั้นเดี๋ยวดูนะคนร้ายก็ขับรถหนีไปเลยค่ะ

เอาโทรศัพท์ที่ลุงแย่งจากมือคุณลุง
เอาโทรศัพท์ฉกไปด้วยเฉยเลย
ส่วนคุณลุงค่ะหลังไปหาหมอนะคะ
พบว่าบาดเจ็บเย็บไปสามเข็มเลยจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ทีนี้ชาวเน็ตก็มาแสดงความเห็นนะคะ

เพราะว่ารักษณะแบบนี้เข้าข่ายกระโชกทรัพย์หรือเปล่า
บางคนบอกว่านี่มันปล้นกันชัดนะคะพวกตบทรัพย์แน่
ขณะบางคนก็ชื่นชมคุณลุงนะคะที่ใจสู้มาก
แต่ว่าคราวหน้าเนี่ยถ้าคนร้ายหนีไปแล้วเนี่ย
ก็แนะนำนะลุงเนี่ยไม่ควรไปตามเอาคืนแบบนี้นะคะ
หากย้อนกลับมาเนี่ยก็จะเป็นอันตรายกับตัวลุงเองนั่นแหละ
ทีมข่าวเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านอาหารทะเลถนนเอกชัยค่ะ
ที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร ไปเจอกับนางพริษพรครองรองครองตันนะคะ
คนนี้เขาเป็นคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
เธอนี่แหละเป็นคนนำกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะมาให้ทีมข่าวดู
เป็นช่วงที่ชายอ้วนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายลุง
ตามหลังรถเก๋งมาจอดหน้าร้านแล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมา
นางพริษพรบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งของวันที่หนึ่งตุลาคม
ขณะที่เธออยู่ในร้านได้ยินเสียงเหมือนคนทุบอะไรสองสามครั้ง
สักพักลุงวิ่งมาขอความช่วยเหลือลุงบอกว่าถูกตีหัว
แล้วก็เล่าว่า รถจักรยานยนต์ไปเฉียวกับกระจกของรถเก๋ง
คู่กรณีเรียกค่าเสียหาย สองพัน บาท
แต่ว่าตกลงกันไม่ได้สุดท้ายก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นนะคะ
ตะโกนบอกช่วยผมด้วยผมโดนตีหัว ก็ ก็มันจะอาบช่วงนี้เพราะว่าเขาโดนเขาโดนตรงนี้ อืม คือเลือดอาบเลยไหมคะ อืมตอนที่เราหันไปเราไม่เห็นแล้วว่าใครทำร้ายเขา ไม่เห็นก็
คือพอพอเขาเดินออกไปก็เลยบอกเรียกน้องเขาออกมาก็เห็นเขาแค่คนเดียวก็บอกเขาโดนตี
หัวคือเหมือนว่าเขาไปเฉียวเฉียวเฉียวกระจกรถกันแล้วเขาเรียกสองพันอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเขาก็บอกว่าเออจะจะโทรหาแฟนก่อนอะไรประ
มาณเนี้ย อืมแล้วคุณลุงเขาดูเมาไหมหรือว่าปกติดีหรือยังไงไม่ไม่
ปกตินะ
เป็นว่าเหตุการณ์นี้ค่ะคุณลุงเองได้รับบาดเจ็บ
แล้วตอนนี้ลุงเองเอากล้องวงจรปิดจากที่ร้านไปแล้วนะคะ
ก็คาดว่าจะนำไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความ
ซึ่งขณะนี้ทีมข่าวกำลังติดตามตัวคุณลุงอยู่
เดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา